ภัยกันหน่อยนะคะโดยเฉพาะสาวค่ะ
นักเรียนสาวคนหนึ่งจากโรงเรียนมัธยมชื่อดัง
แถวแถวดินแดงนะคะเขาโพสต์ภาพเอาไว้นะคะ
บอกว่านั่งรถเมษายหนึ่งสามแปดใครนั่งหนึ่งสามแปดระมัดระวังนะคะ
ขึ้นมาเธอบอกไม่ได้รู้สึกอะไรเลย
หมายถึงว่าคือเธอไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ

แต่สรุปสุดท้ายมีพี่ผู้หญิงกับพี่ผู้ชายมาบอกว่า
น้องเมื่อกี้มีคนจับก้นน้อง
แต่พี่ถ่ายรูปไว้ให้แล้วเดี๋ยวพี่ส่งให้

แสดงความคิดเห็นไปต่างนานาเนี่ยนะคะ

จากโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งแถวดินแดงค่ะ
หลังจากขึ้นรถเมย์สาย๑๓

แต่ก็มีคนยืนไม่เยอะมากประมาณสิบคน
ด้านซ้ายเป็นนักเรียนหญิงเป็นนักศึกษาหญิง
ทางขวาเป็นเด็กมต้นโรงเรียนเดียวกัน
แต่ไม่ได้สังเกตว่าด้านหลังเป็นใคร
เห็นแค่มีคนยืนอยู่
รถขับไปสักพักรู้สึกเหมือนมีอะไรมาโดนตัว

ก็เลยคิดว่าเป็นกระเป๋าสะพายของคนที่อยู่ด้านหลัง

มีผู้ชายคนหนึ่งมาสะกิดและบอกให้เปลี่ยนที่กับเขา
ก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องให้เปลี่ยนที่กัน
จากนั้นอีกมีพี่ผู้หญิงอีกหนึ่งคนนั่งอยู่ด้านหน้าเรา
หันมามองหน้าแต่ไม่ได้พูดอะไร
จากนั้นถึงจุดที่เป็นจุดลงทางด่วน
พี่ผู้หญิงเอาเท้ามาสะกิดเรา
แล้วมองไปที่ผู้ชายซึ่งยืนอยู่ด้านหลังตัวเองตอนแรก
ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะทำไมเหรอ
ผู้ชายคนนั้นเขาเป็นคนสติไม่ดีหรือเปล่า
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดไม่มีการพูดคุยกันนะคะ
มีแค่การส่งสัญญาณกันเท่านั้นเอง

ผู้หญิงที่นั่งอยู่ด้านหน้ากับผู้ชายที่สลับที่

บอกว่าน้องพี่เห็นผู้ชายคนที่ยืนอยู่ข้างหลังน้องตอนแรกเนี่ย

พี่ผู้หญิงเขาบอกว่าเขาเอามือถือขึ้นมาถ่าย
แล้วก็ถามผู้ชายว่าทำอะไรเห็นนะ
ผู้ชายคนนั้นทำท่าทีทำเป็นล้วงหาของในกระเป๋ากางเกง
ที่พี่ผู้ชายอีกคนจะเรียกให้สลับที่
พอถึงลงทางด่วนผู้ชายคนนั้นลงจากรถไป
แล้วพลเมืองดีสองคนเล่าให้เธอฟังทั้งหมดเลย
ได้ยินแบบนั้นตกใจแต่ก็ตั้งสติได้
ขอรูปจากพี่ผู้หญิงแล้วก็เอามาโพสต์
เตือนภัยผู้หญิงที่ต้องเดินทางคนเดียว
ให้ระมัดระวังโดยเฉพาะการเดินทางด้วยรถเม
แล้วคนมันเบียดแน่นนี่นะคะ
ไปถามทางด้านของรถเมย์กันบ้าง
นายมนูถือแก้วเป็นนายท่าอู่รถเมย์ขอสมกสายหนึ่งสามแปดนี่แหละ
ให้ข้อมูลว่าจากการสอบถามคนขับ
พนักงานกระเป๋ารถเมย์ทุกคัน

จากขณะเกิดเหตุผู้โดยสารคนที่ถ่ายรูปหนุ่มหื่นรายนี้
รวมทั้งตัวเด็กมัธยมผู้เสียหาย
ไม่ได้เข้ามาแจ้งกับพนักงานหรือว่าแจ้งกับกระเป๋ารถเมย์นะคะ

เบื้องต้น ผู้เสียหายสามารถติดต่อแจ้งเหตุได้ที่
หรือว่าจะเดินทางไปแจ้งเหตุที่อู่ราชประชาก็ได้
แต่หากไม่ทราบวันเวลาเกิดเหตุ
ก็สามารถตรวจสอบย้อนหลังจากตัวโดยสารที่ได้ไปวันนั้นแหละ

เพื่อขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดในรถได้
เดี๋ยวนี้ในรถเมย์เขามีกล้องวงจรปิดแล้วนะคะ
ใครที่เกิดเหตุการณ์อะไรไปขอดูได้หรือว่าโทรไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมขั้นตอนการขอดูจาก
นอกจากนี้นายท่าให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่าเหตุการณ์ลักษณะนี้บนรถเมล์หนึ่งสามแปดที่ผ่านมา
ก็มีให้เห็นเหมือนกันนะแต่ว่าส่วนใหญ่ผู้โดยสารหลังจากเกิดเหตุ

ซึ่งกระเป๋ารถเมย์ก็จะเข้าไปตักเตือนคนที่ก่อเหตุแล้วนำส่งตำรวจในท้องที่ให้ดำเนินการแบบทันทีเลย
อยากขอความร่วมมือผู้โดยสารนะคะใครที่พบเห็นเหตุการณ์ลักษณะนี้ให้รีบแจ้งทันที
เพราะว่าพนักงานทุกคนตอนนั้นทำงานอยู่แล้วก็อาจจะดูแลไม่ทั่วไม่ถึงเนี่ยนะคะ
ก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกบนรถขอสมกนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วใครที่หลังจากนี้ไปอาจจะได้พบได้เจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
แจ้งกระเป๋ารถเมย์ทันทีเลยค่ะ